ว่าบอกน้องลิซ่าก่อนอย่าเพิ่งกลับบุรีรำตอนนี้
เขาเดือดกันอยู่ฮะ วัยรุ่นตีกันแล้วตีกันที่ไหนรู้ไหมฮะ อ๋อเหรอ
งานกาชาติเดือดขนาดไหนดูครับ
วิ่งตีไม่ติด หรือหมาที่เขา

ดูสิครับคนถ่ายยังกลัวเลยอะ อืม

แล้วใครจะไปเชื่อนี่มันท้ายงานกาชาติประจำปีอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะ
งานกาชาตินะครับคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาที่ผ่านมานี่เอง
วัยรุ่นเนี่ยรวมตัวกันจากหลายตำบลนับดูแล้ว

ยกพวกตีกันกลางถนนสาย ยี่สิบสี่ โชคชัยเดชอุดมอำเภอนางรองครับ

แถมยังมีคลิปวิดีโออีกมุมหนึ่ง

สักพักหนึ่งหน่วยกู้ภัยเข้าไประงับเหตุ

แถมถูกตีด้วยของแข็งหลายคนเลย

กลุ่มวัยรุ่นบ้านข้อควายตะบนนางรอง
โพสต์ภาพถ่ายรวมกลุ่มกัน

โอ้โหนี่ไม่ได้ไม่ได้เข็ดไม่ได้หลาบไม่ได้เกรง

ไม่สำนึกอะไรเลยครับเหตุการณ์นี้เพจเฟซบุ๊ก

ที่นี่นางรองเรื่องวุ่นของวัยรุ่นบางคน

หลังจบคอนเสิร์ตทั้งปืนทั้งระเบิด

ทีนี้ไปถามท่านกำนันตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรอง
คุณสุภกิจวิเศษกูลบอกว่า

แต่ละปีเนี่ยจัดงานกาชาตินางรองทีไร
จะมีวัยรุ่นมาดักทำร้ายกันประจำเลย

ทั้งชายและหญิงก็ร่วมวงกันหมด

หมดคืนทั้งคืนอะ ก็คือ

ครับ ถามว่าเส้นนี้เนี่ยคือ หลายปีหลายครั้ง
ถ้าไม่มีงานก็ไม่ตีกัน

จัดงานทีไรก็ตีกันแบบนี้ทุกทีเลย

แจ้งความได้ครับไปร้องทุกข์ได้ที่สพนางรอง
จะได้ติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ

เห็นแบบนี้ไม่อยากกลับบ้านแล้วมั้งฮะ
ก็ถ้าเจอกันซีซั่นหน้าก็ล็อกวันไว้เลยนะ

เออเขาตีกันเขาบอกแล้ว